ต้องบอกก่อนเลยถ้าเกิดว่าไปเจอโจรมาขโมยน้ำมัน
ช้ำใจสุดต้องเติมน้ำมันแพงแล้วยังโดนขโมยอีก
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ภาพจากกล้องวงจรปิด
รู้เลยว่ามันไม่ใช่กลางคืนเนี่ยกลางวันแส
กยังขโมยดูนะคะรถเก๋งสีขาวคันนี้นะคะ
ซูซูกิค่ะขับเข้ามาทำท่าทีใจเย็นใจเย็น
พอขับมาเสร็จนะคุณผู้ชมมาจอดแถวตรงลานทรายรวมโชค
ที่ถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีอยู่ที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
คนร้ายจอดเทียบตรงนี้เสร็จลงมาจากรถค่ะแล้วก็ใช้เอาไอ้ตัวถังอะ
คุณผู้ชมมันคล้ายเหมือนกับเป็นถังแกลลอนนะคะเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่
โยนเข้าไปโยนเข้าไปตรงลานทรายข้ามรั้วไปเลยสี่ถังนะคะ
ผู้ชายที่ลงมาเนี่ยมีอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เขาสวมเสื้อแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงยีนสวมหน้ากากอนามัย
ก็อย่างที่เห็นพอโยนถังไปแล้วอ่าโยนไปแล้วโยนไปแล้วอ่า
คุณผู้ชมเห็นไหมครบสี่ถังโยนเข้าไปเสร็จตัวเองทำยังไงต่อ
ตัวเองก็ปีนเข้ารั้วไปสิคะปีนข้ามรั้วไปถึงปุ๊บ
ถังน้ำมันที่โยนไปอะเตรียมมาเลยวางจ่อ
รอไว้ตรงรถบรรทุกพร้อมกับเปิดฝาถังน้ำมันของรถบรรทุก
เอาสายยางสอดเข้าไปดูดน้ำมันออกมาใส่ถังแกลลอนที่ตัวเองเตรียมมาค่ะ
เหตุการณ์นี้บอกแล้วเกิดขึ้นกลางวันสักช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
โมงครึ่งของวันที่แปดพฤษภาคม
ทางด้านเจ้าของลานทรายแห่งนี้
นางสาวอัญชลีอุทยาวลีอายุสี่สิบสี่ปี
เธอบอกค่ะว่าความที่วันเกิดเหตุ
มันเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ของลานทราย
ก็จะไม่มีคนงานหรอกค่ะที่จะมาเฝ้าอยู่แถวนั้น
คนร้ายก็เลยใช้เวลาแบบนี้แหละค่ะมาขโมยน้ำมันไปทั้งหมดสิบแปดลิตรสี่ถังด้วยกัน
น้ำมันเนี่ยนะคะคือได้ไปประมาณเจ็ดสิบสองลิตรนะมูลค่าก็ สองพันสามร้อย บาท
แล้วเธอก็เลยนำหลักฐานเข้าไปแจ้งความก็คือไอ้กล้องตัวนี้แหละค่ะ
ที่สภแม่ปิงก็คาดว่ามันคงมาจากเศรษฐกิจไม่ดีอะนะแล้วก็น้ำมันก็แพง
ก็คงจะขโมยไปขายต่อค่ะ อันนี้เธอบอกโอ้โหมันเป็นการซ้ำเติมคนค้าขายและทำธุรกิจนะ
เพราะน้ำมันมันก็แพง ตอนนี้นะคะทางด้านของตำรวจสภแม่ปิงอยู่ระหว่างแกะรอยคนร้ายค่ะ
ไล่ล่าจากกล้องวงจรปิดติดตามเส้นทางนะคะแล้วก็ไปพบว่ารถคันนี้ครั้งสุดท้าย
ไปเห็นอยู่ที่ถนนเลียบคลองชลประทานที่ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่
ก็เชื่อว่าน่าจะจับตัวได้เร็วนี้แน่นอนค่ะ
ตอนนี้อะไรแพงก็กลายเป็นโดนขโมยกันไปหมดเลย
แม้แต่น้ำมันเนี่ยมาดูดจากถังไปเลยอะค่ะ
ส่วนเรื่องนี้เขาบอกว่าเรื่องเงินเงินทอง